เอาวะเอาเว้ยลูกเขยกองยาวตะละลา
ม่วนซื่นค่ะอีหลีไปชมภาพบรรยากาศเลยค่ะ
แหละค่ะกว่าจะผ่าฝ่าด่านได้เหนื่อยกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ทำพิธีบายสีสู่ขวัญแล้วก็ผูกแขนค่ะรดน้ำ
เนี่ยดูดิคุณผู้ชมบรรยากาศมันชื่นมื้นมาก
นะคะ ใช่นะคะเป็นแบบว่าอีสานแบบแท้ๆเลยอะค่ะ อันนี้เปลี่ยนชุดอีกแล้วเนอะ

รวมไปถึงแขกผู้มีเกียรติมาร่วมเป็นสักขีพยานด้วยค่ะ
บอกเลยนะคะบรรยากาศเนี่ยตลบอบอวนไปด้วย
รอยยิ้มแห่งความสุขของสองครอบครัวค่ะ
รวมไปถึงมีเพื่อนพี่น้องมาร่วมแสงความดีมากมายเนี่ยค่ะ
ผูกข้อไม้ข้อมือนะคะ ตามธรรมเนียมอีสานเนาะน่ารักเนาะ

เวลาผูกข้อไม้ข้อมือเขาเนี่ยนะก็จะได้คำอวยพร

ทั้งวงการหมอลำไปหมดเลย
แล้วอยากให้คุณผู้ชมนะคะฟังตรงนี้ดีค่ะ

ที่เราบอกว่าร้อยล้านไม่เกินจริงดู

ชุดเครื่องแหวนเพชรใหญ่อลังการงานสร้างมาก
เงินสดสี่ล้านบาท
ทองคำแท่งหนึ่งร้อยบาท
พร้อมด้วยชุดแหวนเพชรอย่างที่บอกไปเนี่ย
เปิดมาแล้วก็ตาตรึงไปเลย

และนาฬิกาโลเล็กสี่เรือนค่ะ

ซึ่งหลังจากที่ทำพิธีในช่วงเช้าเสร็จแล้วนะคะ

ฉลองมงคลสมรสนะคะเวลาห้าโมงเย็นค่ะ

ตอนที่บรรจงแหวนสวมนิ้วนางข้างซ้ายโอ้ย
คุณผู้ชมตอนเย็นจะมีพิธีแบบว่ายิ่งใหญ่แน่นอนนะคะ

จัดหอประชุมมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะ

ติดตามนะคะเพราะว่าบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ส่งน้องรถเบ้นไปเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูกันแน่นอนค่ะ

ขอให้เขามันดูแล้วมันอิ่มเอิบใจ
เหมาะสมกัน เนาะ นะคะ ดูดิ แล้วแบบ ตอนที่เขาหอมแก้มกัน อ๋อ กิ่งทองใบ หยก
ตอนที่เขาแบบผูกข้อไม้ข้อมือมองตากันคนแบบแซวอะ
แบบกรี๊ดกรี๊ดกันแบบสนั่นฮออะ

ติดตามบันเทิงไทยรัฐค่ะพรุ่งนี้ได้ดูแน่นอนนะคะ
ใช่ งานยิ่งใหญ่ระดับจังหวัดขนาดนี้ จริง
เอามาดูแค่วันเดียวเนี่ยมันน้อยไป
เดี๋ยวรอดูเรื่อยคุณผู้ชมค่ะรับรองว่าเปลี่ยนชุดอีกหลายชุดอีกแน่นอน
อันนี้แค่งานเช้านะแขกยังเยอะขนาดนี้
รับรองงานคืนนี้ยิ่งใหญ่ ม่วนแน่นอน
ดูเขาเต้นหมอลำเลยอะ ใช่ค่ะ